ก็โปรแกรมการแข่งขันกีฬาอาชีพในหลายๆอาชีพนะครับแล้วก็เตรียมที่จะกลับมาแข่งขันกันแล้ว
คำถามคือฟุตบอลไทยลีกครับจะเอายังไงดี
ตอนแรกวางเอาไว้ในเดือนกันยายนซึ่งเขาอาจจะมองว่ากลับมาเร็วกว่านั้นได้ไหม
แต่ตอนนี้ทางสมาคมยืนยันว่ายังไงซะจะกลับมาเตะในช่วงเดือนกันยายนเหมือนเดิมครับ
หลังจากที่ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า หรือว่าสบคนะครับ
ประกาศผ่อนปลนกิจการในเฟสที่สี่ซึ่งรวมถึงการแข่งขันกีฬาและมวยไทย
แต่ต้องแข่งขันแบบไม่มีแฟนกีฬาเข้าชมก่อน
โดยเริ่มกิจการได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนเป็นต้นไป ซึ่งแต่ละการแข่งขันกีฬาก็ไปว่ากันเองนะครับ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ยืนยันนะครับว่าการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบ
จะกลับมาแข่งขันในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม กันยายนตามที่ได้วางกำหนดเอาไว้
แม้ว่าจะได้รับการผ่อนปลนจากสบคแล้วก็ตาม
จากสโมสรแต่ละสโมสรจำเป็นต้องมีระยะเวลาในการเตรียมทีมเนี่ย
ราว หกถึงแปด สัปดาห์
นะครับนอกจากนี้ทางสมาคมจะต้องส่งแนวทางการจัดการแข่งขัน
ให้ทางสบคพิจารณาก่อนที่จะกลับมาแข่งขันกันได้อีกครั้งครับ